ไทยทั้งประเทศเหมือนกัน วันนี้เมื่อปีที่แล้ว เหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์นะคะใช่ครับย้อนไป
ถือเป็นเหตุสะเทือนขวัญสะเทือนใจของคนไทย
แล้วก็ของชาวต่างชาติที่นิยมไปตรงสารเท้ามหาพรมด้วยค่ะ
ซึ่งในวันนี้ครบรอบหนึ่งปีที่เกิดเหตุการณ์
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ให้ตำรวจนครบานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วางมาตรการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่แยกราชประสงค์
แล้วก็ทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครอย่างเข้มงวด
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
โดยพบตรบอกนะคะว่าไม่ได้เน้นพื้นที่ไหนเป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่าตำรวจนครบานแล้วก็ตำรวจสันติบาลรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขามีการเฝ้าระวังกันอยู่แล้วตามปกติ
แต่เพื่อความไม่ประมาทค่ะเลยอยากจะสั่งกำชับ
ให้เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันเหตุก็เท่านั้นเอง
สำหรับเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์นะคะเกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีที่แล้ว
หลังจากที่มีคนร้ายซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอุยเกอร์นะคะ
นำระเบิดแสวงเครื่องไปวางไว้ที่สารเท้ามหาพรมตรงสี่แยกราชประสงค์

ผู้ได้รับบาดเจ็บก็เยอะผู้เสียชีวิตก็มาก
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจสามารถตามจับผู้ต้องหาได้สองคน
ซึ่งก็คือนายอาเด็มคาราดักหรือว่าบิลานมุฮัมมัติ

รวมถึงได้ออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องรวมอีกสิบเจ็ดคน
ตอนนี้คดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของสารทหารค่ะ
เมื่อวานพบตรก็ประชุมและกำชับเลยนะ
ผู้บัญชาการผู้บังคับการตำรวจในพื้นที่ต่างเนี่ยนะครับ
หากปล่อยให้มือดีเข้ามาสร้างสถานการณ์ได้
ก็ต้องจัดการเรื่องนี้เหมือนกัน
ส่วนกรณีที่ทางด้านของนปชออกมาปฏิเสธ

ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้และการวางเพลิงเนี่ยนะครับ
มีผู้สิทธิ์ข่าวถามพบตรเหมือนกันนะครับ
ประเด็นนี้พบตรบอกไม่ขอพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วกัน